สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนแน่นอนเป็นวันที่ทุกคนจับตารอคอย
ด้วยระยะเวลาการแถลง ยี่สิบหก นาทีใช่ไหมคะ วันนี้การเมืองเข้มข้นฮะ
วินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ
สารมีมติเสียงข้างมากหกต่อสามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยังเป็นนายกไม่ครบแปดปี นั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยวันนี้ ค่ะ
เวลา สิบห้า นาฬิกานะครับทุกผู้ ชมครับนี่ คือศาล รัฐธรรมนูญนะครับ ตกลงตามรัฐธรรมนูญ มาตราร้อยเจ็ดสิบวรรคส
ที่ออกนั่งบันลังอ่านคำวินิจฉัยตามคำร้องที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ส่งคำร้องของสสพักร่วมฝ่ายค้านมาขอให้สารวินิจฉัย
ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หรือไม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ศาลมีมติรับคำร้องนะครับแล้วก็มีมติเสียงข้างมากห้าต่อสี่
ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมานะฮะ
โดยรับคำร้องตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาไม่นานนะฮะ ค่ะ
นาทีกว่าได้ นะครับ ในการอ่านคำวินิจฉัย นะครับ ซึ่งมี รายงาน ว่า มติของ ศาลเนี่ยเป็น เป็น มติเสียง ข้างมาก หกต่อ อนุมาตราสี่ขาดคุณสมบัติ หรือต่างต้องห้ามตาม มาตรา หนึ่งร้อยหก สิบ อนุมาตรา ห้าการกระทำอัน เป็นการต้องห้ามตาม มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ หกถึงมาตรา
ของพลเอกประยุทธ์นั้นยังไม่ครบแปดปีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่
เนื่องจากต้องเริ่มนับวาระนายก ตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็คือปี สองพันห้า
ต้องเริ่มวันที่รัฐมนุนบังคับใช้นะครับคือวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อย
ดังนั้นระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกจะสิ้นสุดลงเมื่อใดเนี่ย
สารเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ซึ่งปฏิบัติหน้าที่
จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่ครบกำหนดระยะเวลา แปด ปีนะครับ
และยังสามารถดำรงตำแหน่งนายกได้ต่อไป หากนับต่อเนื่องไป แปด ปีเนี่ย
เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์นั้นยังสามารถเป็นนายกได้ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ยังไม่ครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ

ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา

สิบแปด วรรคสี่ อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น
ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเสียงข้างมาก จึงวินิจฉัยว่า
ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง ไม่สิ้นสุดลง
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช
ก็คือสารท่านให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้

เพราะว่าหลัก ที่บอกว่า ผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายก
จะเป็นรวมกันเกินแปดปีไม่ได้เนี่ย
เป็นหลักข้อบังคับของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อย
ก่อนหน้านี้ที่เป็นนายกตั้งแต่เป็นหัวหน้าคณะคอสช.
จึงถือว่ายังไม่มีผลบังคับใช้ตรงนั้น

ค่ะ เรื่องนี้พลตรีวีระโรจนวาทนะคะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ครับ
ส่วนตัวแล้วในทีมกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าพอใจกับคำวินิจฉัยค่ะ

ที่ผ่านมาทีมกฎหมายเองก็ทำงานกันหนักเลย
ที่จะหาเหตุผลมาใช้ชี้แจงนะคะ

เพราะว่าสารได้ตัดสินชี้ขาดแล้ว
มติวันนี้ถือเป็นการตอกย้ำว่า
พลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกได้ต่อถึงปี หกแปด ค่ะ ก็ก็คงเป็นไป
ตามที่เราดำเนินการนะครับ ทุก อย่างครับ ถ้า ถ้านับถึงหกศูนย์ก็คือท่านจะประยุทธ์จะอยู่ได้ถึงปีหกแปดป่ะถ้าถ้าจะลงเลือกตั้ง รอบหน้า ดู ตามนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับนะครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าใช้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ก็หกเมษายนหกสิบวันนั้นก็นับไปหกปีนับไปแปดปีนะครับว่าครบเมื่อไหร่ก็หกแปดแต่ว่าเวลาที่ไหนที่ท่านไม่ได้ดำรงตำแหน่งอย่างช่วงพัก

คือพลตรีวีระนี่เป็นทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์นะฮะ ค่ะ
ท่านบอกว่าถ้านับตามปีก็คือถึงปีหกแปด
แต่จะวันไหนเดือนไหนเนี่ยมันต้องไปดูลงรายละเอียดอีกทีนึง
อย่างเช่นแน่นอนว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกตั้งแต่หกเมษาสองห้าหกศูนย์อยู่แล้ว
เพราะเป็นนายกมาตั้งแต่ตอนเป็นคอสชใช่ไหม
แล้วก็เป็นมาถึงล่าสุดคือ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สอง
หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปสามสิบแปดวัน
จนถึงวันนี้ศาลท่านบอกจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยคือวันนี้
แล้ววันนี้จะเป็นไปถึงถ้าตามวาระสภาสิ้นสุด
คือยี่สิบสี่เมษายนสองห้าห้าหกอ่าสองห้าหกหก สองห้าหกหกปีหน้า
แล้วช่วงรักษาการแล้วเลือกตั้งอะไรต่างนานาพวกนี้
ถ้าเกิดได้มาเป็นนายกอีกอะมันมีช่วงเว้นวักเว้นวักตรงเนี้ย
วันที่เป็นนายกจริงๆเนี่ย ของปีสองห้าหกแปดถ้าได้เป็นต่อเนี่ย
มันต้องไปดูว่าเดือนไหนอีกทีหนึ่งนะ เขาจะชดเชยให้อย่างเงี้เหรอคะ?
เพราะว่าเขาต้องนับวันที่เป็นนายกจริง ๆ อย่างช่วงหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ถือว่าไม่ได้ทำงานนายก สามสิบแปดวันที่ผ่านมาเนี่ย ถือเป็นช่องว่างไม่นับ
พลตรีวีระบอกตรงนี้ไม่นับนับไม่ได้ อ่าเอาเป็นว่าถ้ากลมๆเนี่ย
ก็คือ ถึงปีสองห้าหกแปด ถ้าเกิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้า
ได้กลับมาเป็นนายกอีกนะ ท่านผู้ชมครับรายชื่อของค อืม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ลงมติ เสียงข้างมากนะฮะหกต่อสามนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะอันนี้เป็นรายงานนะครับเป็นรายงานว่ามติหกต่อสาม
ให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อเนี่ยนะฮะเพราะยังไม่ครบแปดปีนะครับ
เสียงข้างมากหกท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อไปก็คือ
นายวรวิทย์กังสสิเทียมนายปัญญาอุชาชนนายอุดมสิทธิวิรัตธรรม
และนายจิรนิติหวานนท์ นายบรรจงศักดิ์วงปราดและนายวิรุณแสงเทียน
ส่วนตุลาการสารรัฐธรรมนูลเสียงข้างน้อยที่ลงมติให้พลเอกประยุทธ์
ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกเพราะครบแปดปีแล้ว ค่ะ
มีนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นายทวีเกียรติมีณกนิษฐ์และนายนพดลเทพพิทักษ์
คือวันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าพลเอกประยุทธ์ก็บอกแล้วว่าจะรอฟังอยู่ที่บ้าน
ครับ หลังจากที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีใช้คำนี้ได้เต็มปากเต็มคำแล้วนะคะ
โพสต์เฟซบุ๊กนี้เลยค่ะเฟซบุ๊คที่ชื่อประยุทธ์จันโอชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษเขียนบอกว่า
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักครับ ผมขอแสดงความเคารพอย่างสูงต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
และผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้กำลังใจและความปรารถนาดีมาโดยตลอด
ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถือเป็นโอกาสให้ผมได้พิจารณาและตระหนักมากขึ้นว่า
ต้องใช้เวลาอันมีค่าที่มีอยู่อย่างจำกัดของรัฐบาล
ติดตามและผลักดันโครงการสำคัญต่างที่ได้ริเริ่มไว้ให้เสร็จสมบูรณ์
สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับบ้านเมืองและสร้างอนาคตให้กับลูกหลาน
โดยจะใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่
มุ่งมั่นในภารกิจพลิกโฉมประเทศตามกลยุทธ์สามแกนที่ผมได้เคยกล่าวไว้
ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด สำหรับเรื่องการเมืองและประเด็นต่างๆ
รายวันนั้นผมจะมอบให้เป็นหน้าที่ของท่านอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ได้ชี้แจงทำความเข้าใจต่อไป ครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำวินิจฉัยนะคะ
แต่ว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมค่ะ
ก็คือไปที่กระทรวงกลาโหมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

แล้วก็เดินทางกลับบ้านพักในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์
ตอนสิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านาที
ส่วนวันนี้พอมีการวินิจฉัยเนี่ยถ้าจำกันได้เขานัดแล้วว่าจะมีการอ่านคำวินิจฉัย
วันศุกร์ที่สามสิบก็มีกลุ่มประกาศแล้วล่ะว่าเขาจะออกมารวมตัวกันใช่ไหมคะ
ช่วงบ่ายค่ะที่รอบบ้านพักของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ทางเข้าประตูหลังก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยตามปกติ
ส่วนซอยพหลโยธินสองนะคะเว้นทางมุ่งหน้าบ้านนายกก็จะมีการนำกลวยจราจร
มาวางเป็นแนวกั้นติดกับถนนพะหนโยธิน
มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยด้วย
จุดนี้เนี่ยมีแนวตู้คอนเทนเนอร์วางอยู่ริมถนนซึ่งถ้าจำกันได้มันอยู่มานานแล้วล่ะ
ตั้งแต่สมัยที่แบบม็อบแรงๆก่อนหน้านี้เนาะที่มีม็อบหลายๆวันติดๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เป็นการควบคุมการชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมช่วงก่อน
ส่วนประตูหน้าที่เป็นทางเข้าหลักติดถนนวิภาวดีรังสิตเปิดให้ใช้ได้แค่ประตูเดียวค่ะ
แล้วก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกระจายอยู่ตามจุดต่างๆเพื่อดูแลความเรียบร้อยนะคะ
นี่ฮะซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
เมื่อเช้าเข้ามาปฏิบัติงานที่ทำเนียบนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปรอสอบถามนะฮะ
คือก็สอบถามหลายเรื่องนั่นแหละนะครับ
รวมทั้งเรื่องการประเมินการทำหน้าที่
รักษาการนายกสามสิบแปดวันเนี่ย

ท่านวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ได้มาเป็นนายกต่อ
ท่านก็ต้องกลับไปเป็นรองนายกเหมือนเดิม
พลเอกประวิตรบอกว่าก็ต้องถามพวกคุณ

ว่าผมทำหน้าที่รักษาการนายกสามสิบแปดวันเป็นยังไง
เมื่อถามว่าหากต้องรักษาการนายกต่อเนี่ย

คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าผลจะออกมาอย่างไรจะเอายังไง

ก็คือคำวินิจฉัยพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกไม่ครบแปดปี
ได้กลับมาทำหน้าที่นายกต่อนะครับ
คุณธนกรวังบุญคงชนะสสพลังประชารัฐ
อดีตโฆษกรัฐบาลที่ทำงานใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์
วันนี้คุยกับผมหลังคำวินิจฉัยออกมานะฮะ
ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
คุณธนกรบอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุม
เคารพคำวินิจฉัยของศาลนะครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ประเทศจะเดินต่อยาก
คิดง่ายๆแบบชาวบ้านเนี่ยรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเป็นตัวกำหนดกติกาต่างๆมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องเริ่มนับในปีหกสิบอันนี้คือความหมายของของชาวบ้านแบบผมคิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยทุกฝ่ายเนี่ยก็ควรจะน้อมรับคำวินิจฉัย ครับ
สามโนนนะครับโดย เฉพาะในเรื่องของม็อบกลุ่มม็อบต่างๆที่หายใจเข้าหายใจออกเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ท่านก็ควรเคารพประชาธิปไตยตาม อืม ครับ
คุณธนกรบอกผมว่าพอคำวินิจฉัยออกมา
ก็ส่งไลน์ไปหานายกทันทีเลย
อ่าท่านก็แสดงการขอบคุณกลับมาทางไลน์นะฮะ
ดูอีกภาพหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่ นี่
ฟังผลคำวินิจฉัยของศาล
ดูทีวีอยู่ ดูทีวีอยู่เห็นไหมแล้วก็โพสต์เลย

ค่ะ โทรศัพท์ไปหาใครไม่รู้
แต่ก็คาดเดาไม่ยากหรอกว่าท่านน่าจะโทรหาใคร
อาจจะโทรกลับบ้านหรือเปล่าพี่อุ๋ย
แต่คนก็น่าจะน่าจะโทรหาท่านเยอะเหมือนกันแหละเนาะ

พลเอกประยุทธ์จะทำหน้าที่นายกต่อนะฮะ ค่ะ
ส่วนเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้เป็นนายกต่อหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ถ้าได้เป็นต่อก็มีกำหนดถึงปีสองห้า
ใช่ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูการชุมนุมในวันนี้กันหน่อย
หลังจากที่เขาประกาศล่วงหน้ามาแล้วล่ะว่า
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเขาจะรวมตัวกัน
มีสองกลุ่มคือกลุ่มหลอมรวมประชาชนแล้วก็กลุ่มราศดรนะคะ
ไปดูคณะหลอมรวมประชาชนกันก่อนค่ะ
เขานัดชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์ช่วงเย็น
และเนี่ยณตอนนี้เขาก็ยังอยู่กันนะคะ
พี่ตายสิริวัณรักษัตริย์อยู่ที่ตรงนั้นแล้ว
ไปชมบรรยากาศสดกับพี่ตายเลยเชิญค่ะ
ค่ะแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนก็สลับกับเปลี่ยนกัน
ขึ้นเวทีปราศัยอย่างต่อเนื่องนะคะ
ให้กับประชาชนที่มานั่งฟังการประสัยในวันนี้ค่ะ
ซึ่งเท่าที่เห็นจากด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ
ก็ยังเห็นว่ามวลชนส่วนใหญ่ยังนั่งฟังการปลาใส
ถึงวันสำคัญในวันนี้ที่สารรัฐธรรมนูลได้ชี้ขาด
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อค่ะ
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมานะคะ
ประชาชนที่เป็นกลุ่มที่ ไม่เห็นด้วย

ได้มานั่งรวมตัวกันที่บริเวณด้านห้าง

หลายคนนะคะก็มีการชูป้าย
เพื่อที่จะแสดงและสื่อถึงความต้องการของประชาชน
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อค่ะ ส่วนก่อนหน้านี้นะคะนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชน
ก็ได้ขึ้นได้มีการแถลงข่าวถึงแนวทางการขับเคลื่อนของทางกลุ่มนะคะ
โดยได้มีการบอกย้ำถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น
หลังจากการชุมนุมวันนี้เสร็จสิ้นนะคะ
ซึ่งได้มีการนัดหมายกันในวันที่สองตุลาคมเวลาสิบสามนาฬิกาที่บริเวณอนุสรสถานสิบสี่ตุลาคมค่ะ
เพื่อที่จะนัดการชุมนุม
แล้วก็รวมตัวกันนะคะเรียกร้องแล้วก็แสดงสัญลักษณ์ไม่เอาระบบสามปอก
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายจตุพรที่แสดงจุดยืนในเรื่องนี้กันค่ะ
ภารกิจของคณะหลอมรวมประชาชนนั้น คือการจัดการทั้งสามปอไม่ใช่ปอใดปอหนึ่ง
ต้องไปทุกทุกปอ
ผมเรียนกับพี่น้องว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้ถูกปรามาส จุดไม่ติดบ้าง
ครับ

แต่การรอดของพลเอกประยุทธ์นั้น เปรียบเสมือนหัวเชื้ออย่างดี ก็จะฝากถึงว่าหนังสือและ
อยู่บริเวณบนทางเท้าบริเวณด้านหน้าค่ะ รวมถึงวันนี้นะคะก็ไม่มีกำลังของตำรวจในท้องที่นะคะ
มาดูแลมีเพียงตำรวจจราจรที่มาอำนวยความสะดวกให้กับ
ประชาชนที่ใช้เส้นทางบริเวณด้านหน้าเท่านั้นค่ะ การชุมนุมในวันนี้นะคะ
ทางกลุ่มแกนนำคณะหลอมรวมเนี่ยได้มีการขออนุญาตที่จะจัดกิจกรรมไป
จนถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะแต่แกนนำคนสำคัญอย่างนายจตุพร
ซึ่งคาดว่าทั้งสองคนนะคะจะขึ้นในช่วงท้าย
ของการที่จะประกาศยุติการชุมนุมในคืนนี้ซึ่งก็คาดว่าอาจจะเสร็จสิ้นในเวลา
สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะและก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ก็ไปนัดกันอีกทีหนึ่งในวันที่สองตุลาคม
ค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้น

เกาะติดบรรยากาศการชุมนุมของคณะหลอมรวมประชาชน

ก่อนหน้านี้ที่คณะหลอมรวมประชาชนเขาเริ่มนัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์เนี่ย
ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวมันก็จะมีการดูกันต่อเนื่องไปแน่นอน
ส่วนคณะราษฎรเนี่ยเขาประกาศยกเลิกการชุมนุมตั้งแต่ช่วงช่วงเย็นแล้ว
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ หลอมรวมประชาชนของคุณจตุพรเนี่ยนัดเมื่อห้าโมงเย็น ใช่
เดี๋ยวจะเลิกตอนสักประมาณสามสี่ทุ่ม
เพื่อฟังการวินิจฉัยพร้อมกัน
คณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยเขานัดห้าโมงเย็นคือ
ให้เหตุผลว่าไม่ว่าบิ๊กตู่จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อเนี่ยเขาต้องการโค่นอำนาจสามปอ
แต่ทางกลุ่มรัศดรเนี่ยนัดมาฟังผลคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญพร้อมกันนะฮะ
หลังจากสารอ่านคำวินิจฉัยเสร็จนะครับ
ว่าพลเอกประยุทธ์สามารถเป็นนายกต่อได้ยังไม่ครบแปดปี
ก็มีเสียงโหของบรรดาผู้มาร่วมชุมนุมออกมาเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับการชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับผลที่ออกมา
ขณะเดียวกันนะครับผู้ที่มาร่วมชุมนุมนะครับ
บอกว่าความจริงแล้วก็คิดอยู่แล้วว่านายกเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์ต้องได้ไปต่อ
ไม่ผิดจากที่คาดการไว้แต่ก็รู้สึกผิดหวังกับผลที่ออกมาเช่นกัน
ผู้ชุมนุมบางคนบอกว่าเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยนะฮะแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
พลเอกประยุทธ์นั้นไม่มีภาวะการเป็นผู้นำในการเป็นนายก
ต่อจากนี้ไปจะมาร่วมชุมนุมอย่างต่อเนื่องเพราะทนไม่ไหวแล้วกับการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ ไม่แต่วันเดียวเราจะไม่ไม่ค่อยอยู่ต่อด้วยซ้ำ
ใช่เราไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกเราไม่เห็นด้วยว่าเราไม่เราไม่ให้คนเลือก
เขามาเองเขามาเองเขารัฐบาลคนอื่นเข้ามาเขาไม่เห็นด้วย ก็เรารู้สึกว่าแบบเราอยู่กับเขามาครึ่งชีวิตเราอยู่กับเขา
ตั้งแต่เราแปดขวบจนตอนนี้เราแบบเราสิบเจ็ดแล้วอะเราเราอยู่กับเขามาครึ่งชีวิตแต่ว่าศาลบอกว่าเขาตามกฎหมายมันก็ยังไม่อยู่แต่แต่เคสศิระอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลับกัน เราก็คง
จะต้องตกใจว่าทำไมถึงยังกล้ายกขึ้นมาอีกในเมื่อแบบว่าแปดปีมันทำให้เห็นแล้วว่าเขาไม่มี
ทางกลุ่มรัศดรได้ยุติการชุมนุมเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แต่ว่าแกนนำได้ประกาศเจตนารมณ์ว่าวันพรุ่งนี้นะฮะ
เสาร์ที่หนึ่งตุลาคม นัดหมายให้ผู้ชุมนุมผูกเชือกรองเท้าให้แน่น
หน้ากากกันแก๊สน้ำตาด้วย บอกว่าจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของการชุมนุม
โดยกลุ่มทะลุฟ้านัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เวลา สิบหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ
ภายใต้ชื่อการชุมนุมพอกันทีแปดปีประยุทธ์นะครับ
ส่วนท่าทีของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะ ถามว่าเห็นด้วยไหมกับเหตุผลที่ศาลรัฐธรรมนูญให้
เขาบอกถึงแม้จะไม่เห็นด้วยแต่เขายินดีน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลนะคะ
แล้วก็ฝากไปยังประชาชนบอกว่าอยากให้ประชาชนทุกคนที่มีสิทธิ์
ออกมาให้บทเรียนกับพลเอกประยุทธ์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ
โดยแก่นำพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ร่วมกันแถลงหลังรับทราบผลคำวินิจฉัยนะคะ
เขาเปรียบคำวินิจฉัยเหมือนพายุโนรูถล่มไทย คือไม่มีทางออกของประเทศ
แล้วพอเห็นว่าสารรัฐธรรมนูลมีอำนาจหน้าที่ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูล
แต่การวินิจฉัยที่อาจขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเสียเองเนี่ย
ถึงแม้ผลคำวินิจฉัยจะทำให้พลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์
แต่เหมือนได้ทำลายบรรทัดฐานทางกฎหมายและอาจนำมาซึ่งปัญหาความขัดแย้งในสังคมได้
คำวินิจฉัยให้เริ่มนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นวันที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับนั้น
เพราะจะส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามารถดำรงตำแหน่งได้รวม สิบ ปี ซึ่งเกินกว่า แปด ปี
และเกินกว่าสองวาระ ปกติของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันผิดไปจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี สองพัน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรใช้โอกาสนี้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเสียโดยไม่ต้องไปกล่าวอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อไป
และขอให้พี่น้องประชาชน ได้ให้บทเรียนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและองคาพยพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
แต่ในแง่ของพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยก็น่าจะครบแปดปีแล้วในแง่ส่วนตัวควรจะลาออกนะฮะ
โดยการแสดงสปีริตนี่เอกสารจากพรรคก้าวไกลนะครับ
วันนี้พรรคก้าวไกลออกแถลงการ บอกว่าตราบใดที่ สังคมไทยยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
สถาบันทางการเมืองต่างก็จะยังถูกใช้เป็นอาวุธของระบอบการเมืองที่อำนาจสูงสุด
ไม่ได้เป็นประชาชนอย่างแท้จริงหนทางเดียวในการคืนประเทศให้กับประชาชน
คือการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ประชาชนจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
พรรคก้าวไกลออกแถลงการบอกว่าแม้การเลือกตั้งครั้งใหม่ จะเป็นโอกาสให้ประชาชนได้พิพากษาพลเอกประยุทธ์ด้วยมือของตัวเอง
แต่ตราบใดที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังไม่ถูกรื้อ
ประเทศไทยก็จะยังไม่หลุดพ้นจากวังวนของระบอบรัฐประหาร
โดยพรรคก้าวไกลจึงขอเชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันเข้าชื่อ เพื่อให้มีการจัดทำประชามติ ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในวันเดียวกันกับวันเลือกตั้ง
การเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีวันไหนพรรคก้าวไกลบอกอยากจะให้มีการเข้าชื่อเพื่อ ลงชื่อในการขอจัดทำประชามติ แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะทำให้วันเลือกตั้งจะได้เป็นโอกาสในการเปลี่ยนประเทศนะฮะ ใช้โอกาสในการเปลี่ยนนายก หรือเปลี่ยนขั้วรัฐบาลแต่เป็นโอกาสในการเปลี่ยนโครงสร้างและกติกา

นางงามคนถัดมาในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ค่ะคุณแนทอนิพร สองพันสิบหกคุณน้ำตาลชลิตาตาม มาด้วยสองพันสิบเจ็ดมาริยาสองพันสิบแปดคือคุณนิ้งโสพิดานะคะสองพันสิบเก้าฟ้าใสปวินสุดา สองพันยี่สิบอแมนด้าสองพันยี่สิบเอ็ดแอนชิลีสองพันยี่สิบสองแอนนาเสือคือคนที่เขาทำภาพออกมาเขาบอครับ อืมครับกว่าหูพอเอามาเปรียบเทียบดูแล้วก็รู้สึกว่านานเหมือนกันเนาะ คือเพราะว่านางงามเราประกวดกันทุกปีใช่ไหมคะ เออจนเราเปลี่ยนนางงาม นางงามนี่ ปีละคนใช่ไหม
ไปเก้าคนแล้วอะ เอ้า นี่แสดงว่าท่านเป็นมาเก้าปีเหรอ
ก็นับนับหัวนับท้ายเพราะว่าถ้านับจริงเนี่ยสองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้านับเป็นหนึ่งปี

มันก็จะเท่ากับว่าคือในสมัยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนางงามเก้าคนในระยะเวลาแปดปี
แต่วาระการเป็นนายก แปด ปีตามรัฐธรรมนูญ ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องเริ่มนับตั้งแต่ หก เมษายน สองห้าหกศูนย์ นะ อืมค่ะ
ใช่ค่ะหกเมษาสองห้าหกศูนย์ค่ะ

ไม่ได้ค่ะไม่ได้อันนี้เขาทำให้ดูเฉยว่าอุ้ยนี่เราได้นางงามหน้าใหม่มาตั้งเก้าคนแน่